กวนกีฬา
กวนกีฬาวันนี้เรามีเทคนิคการสร้างซิกแพค

และมวยคู่เด็ดจากศึกยอดมวยไทยรัฐ
ที่จะทำให้คุณไม่แน่ใจว่า

หรือนักรักกันแน่

เราไปเมามันกวนกับสามพิธีกรกันเลยครับ

จะต้องเจอกับรายการที่มีความสนุกสนานเฮฮามากที่สุด

รายการในช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการ ก๊วนกีฬา
วันนี้นะครับเราจะมีท่าออกกำลังกายบริหารนะครับ

เดี๋ยววันนี้เรามีท่าบริหารให้มีซิกแพค
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาฮิตมากเลยนะครับครับผม

มีเป็นก้อนไม่ใช่ก้อนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ก้อนเดียวครับมันจะมาหลายก้อนเลยทีเดียว
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้

แต่วันนี้นะครับสองท่าด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะให้ออกกำลังกายท่าแบบว่า

ใช้อันนี้ใช่ป่ะ

พี่ตื่น ตื่นก่อน

การเล่นอะไรจะต้องมียืดทุกครั้งนะ

ยืดแล้วพี่ยืดได้แค่นี้จริงครับ

อยู่บ้านซื้อใบประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท

แล้วยังไงเป่าปาก ใช่ผมผมโง่ฮะผมไม่เห็นไอ้ที่สูบฮะ

ปากเป่าปากนี่เจอเลย อะเรามาพูดถึงการออกกำลังกายดีกว่าแม่มันต้องมีสาระนิดนึง โอเคโอเคโอเค

นะฮะง่ายนะฮะก็คือว่าเรานอนแบบนี้
เราเอาหลังพิงไปแล้วขานี่ตั้งฉากนะครับ
อย่างแรกถ้าเล่นตอนแรกนี่เซตสักยี่สิบสักสามเซต

หลังใช้หลังอันนี้ตั้งฉากอย่างนี้

อย่ากำ มันจะเก่งนะฮะแบไว้แตะแตะไว้ที่ขมับ แล้วก็นวดนะฮะ แบ ครับผม

ว

ให้เหยียดให้สุดแล้วก็ขึ้นมา

แล้วนะฮะ เอานี่ตั้งนี่ได้ เฮ้ยจริงๆนะ ยังไงคะ อ่า อ่าไหวไหม ไหว อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเห็นข้างๆนี่ เอาบอลหน่อย อันนี้ อ่า อะบอลบอล
ยืนบนนี้ ขาตั้ง งี้ งี้ นั่งดูนั่งดู อ่า
นะฮะ นี่ฮะ ฮะ
ต้องได้ประมาณ สี่สิบ แทงไว้แทงไว้
วินาทีแต่พยายามเอาให้ห่างๆเอาให้
ดูดูมันพูดดูมัน

ตรงนี้ ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรออ๋อ

ตั้งแต่หลังแขนไหล่ศอก

ท่านี้นะครับ คุณ ครับ

เริ่มเกินคำแบบเริ่มคำแบบท่านี้สังเกต สี่สิบ

ได้กล้ามตรงนี้ได้ทุกส่วนเลย ส่วนเลย
ทำสามเซตเหมือนเดิมฮะสามถึง

เหนื่อยค่ะ นะฮะ

วันหนึ่งเราจะแบบฟิตเปรี๊ยะเหมือนนักมวยได้ป่ะ
ดูท่าวันนั้นเตะผมแขนแทบหัก
เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนักมวยกันไงหุ่นนักมวยเขาดี

เราจะพูดถึงนักมวยแต่ว่าสรีระแบบไหนท่าแบบไหนนี่ถึงจะเหมาะกับเป็นนักการเป็นนักมวย อืม
สรีระเนี่ยได้แล้วพี่หอยเนี่ยเหมาะมากกับศึกยอดมวยไทยรัฐ
จริงป่ะ จริงไปเป็นเอ่อมุมเสามุมใดมุมหนึ่ง ตันตันตันตันก็ได้พี่นะ เออคุณรู้ไหมสนามมวยทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยม

ไม่รู้จะพักตรงไหนด้วย นะครับ ครับ
รวมถึงฉายาต่างๆ นี่ก็ไม่ธรรมดา

มีดูดูน่ารักน่ารักแปลกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ไปในช่วงนี้เลยค่ะ หยอกเย้า เมา แซ หยอกยาวเหมา แซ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
ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยเขาชื่ออะไร เอาได้ อันนี้ชุดแรกก่อนนะฮะเอาแบบเท่ๆสมตัวสมราคาเลยไปชมกันครับ
โอ้โหดูแข้งโหดขนาด อุ้ย น็อกไปแล้วนะ โอ้ยน็อกไปแล้ว ผมว่า ยังยังยังยัง
เอาเฉลยหรือยังอยากรู้หรือยัง เอาเฉลยเฉลยนะฮะไป
ชื่อว่าไข่หวานเล็กต่อหลักสอง
ชื่อ เขาน่าจะชอบรับประทานบัวลอยไข่หวาน แล้วเป็นแบบเล็กด้วย

น่าจะเป็นรุ่นเด็กลงมา ไซส์เล็กหน่อย อืม

แม่นมากนะ ตูบตูบ

ผมว่าต้องแบบแข้งหนักเข่าดุอะไรประมาณนี้ไหม

ดวงใจ น่ารักมากนะอาจจะแบบว่าคุณพ่อฝึกให้อะไร

ชื่อน่ารักจังเลย
มีอีกมีอีก มุมแดงเหมือน อ่าป่า

เป็นผมผมโดนปั๊กเดียวก็ล่วงแล้วนะฮะ

เขาใส่เคยดูหนังจีนไหมหนังจีน

ชุ
เสี่ยวป้อศิษย์เจ้าแม่ซาเล้งดีนะครับ

เป็นนักมวยจริงเลยวันนี้เอาเขาเข้ามาเข้าในรายการ

งั้นขอต้อนรับนัก

มวยไทย

น้องโรงพยาบาลนะนั่งมอไซค์ไปเถอะ
พี่ครับ ฟังผม พี่แค่เห็นจอนผมอะ พี่ก็รู้แล้วผมเป็นคนยังไง ครับ อ่า อ่า

จรจัดจรจัดจรจัด
นั่นไงอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห
ตายแล้วเขายังไม่มีชื่อด้วยยังไม่มีฉายา

เอางี้นะฮะดูรูปร่างอย่างนี้ไหนลองโชว์สเต็ปสิ

เป็นคนสู้คนอยู่แล้วถ้ารูปร่างอย่างนี้ลีลาแบบนี้
ซี่โครงน้อยศิษย์เจ้าแม่ร้อยศพ

แล้วก็มาเจอกันครับ